จะโควิดสิบเก้าไหนจะน้ำท่วม
คือที่วัดเนี่ยค่ะวัดใหม่ท่าพาณิชย์ที่จังหวัดปราจีนบุรี
สับปะเหลอของวัดติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
กลายเป็นว่าพระสงฆ์ในวัดแห่งนี้เป็นคนที่เสี่ยงสูง

ทีนี้ค่ะพอมีผู้เสียชีวิตจะต้องไปชาปนกิจที่วัดแห่งนี้จะทำยังไง
กู้ภัยรับหน้าที่เป็นสับปะเหลอจำเป็น
ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนสับปะเหลอที่วัดแห่งนี้นะคะ

ไหว้วอนลมนำทางไปเคียงนิทายามรา
ตอนนี้กู้ชีพกู้ภัยก็ทำงานหนักมากนะคะ
ในคลิปก็มีเสียงเพลงอะไรมาให้ด้วย
วัดใหม่ท่าพาณิชย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าสับปะเลอติดโควิด สิบเก้า

พระสงฆ์ในวัดเสี่ยงสูงทั้งวัดเลย
ก็เลยต้องทำหน้าที่แทนสับปะเหลอแบบนี้นะคะ
นำศพของผู้เสียชีวิตสองศพค่ะ
เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะคะ
ศพหนึ่งอายุแปดสิบสองอีกศพหนึ่งอายุแปดสิบ
ก็คือชาปนกิจเองหมดเลย

ตอนนี้นะคะทางกู้ภัยชุดปฏิบัติการตอบโต้โควิด สิบเก้า ของทางมูลนิธิแห่งนี้ค่ะ
ต้องรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในพื้นที่อำเภอกบินบุรีอำเภอนาดี
ตอนนี้กู้ภัยบอกเลยว่าโอ้โหไม่มีเวลาพักผ่อนเลย
สวมบทเป็นสับปะเหลอเองด้วยนะคะคือกู้ภัยบางรายถึงขั้นต้องถอนตัว
เพราะผู้ป่วยเยอะมากจริงทำหน้าที่กันแทบไม่หวัดไม่ไหว
ทางมูลนิธิฝากบอกมานิดนึงนะคะหากคุณผู้ชมท่านไหน
พอมีกำลังจะช่วยเหลือนะคะยังขาดแคลนเรื่องของแอลกอฮอล์
วัดใหม่ท่าพาณิชย์ก็รับชาปนกิจศพผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ทางกู้ภัยเองก็อยากได้ความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ